มาดูเรื่องราวหลอนกันก่อนละกัน
ชายคนนึงเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียง
เหมือนคนกำลังกรีดร้องออกมาจากตึก
ซึ่งตึกเนี่ยไม่มีคนด้วยนะคะ
แล้วเสียงที่ว่านี้สุดท้ายเป็นเสียงของอะไร
กรีดร้องออกมาแบบไหนไปดูกัน

บรรยากาศมันชวนหลอนจริง

คือเสียงมันจะไม่ได้ชัดมากนะคุณนะ

มันแปลกนะ มันเหมือนโหยหวนเหมือนกันนะเจ้าของคลิปเนี่ยค่ะ
เฝ้าโรงงานอยู่กะดึกตอนตีหนึ่งได้ยินแบบนี้
ผมลาเลยครับผมลาเลยครับหัวหน้า
ผมอยู่ไม่ได้แล้ว เขาเขาหลอนเนอะเขากลัวว่าจะเป็น

ถ้าเป็นคุณได้ยินตอนตีหนึ่งคุณคิดอะไร?
ผมไม่อยู่ตอนตีหนึ่งแล้วครับผมกลับแต่ตอนหนึ่งทุ่มแล้วฮะ
เขาเข้ากะดึกเขาอยู่กะดึกเขาเลยบอกว่าโอ๊ยลาเลยครับหัวหน้านะคะ
งานนี้ก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน
คุณคิดว่ายังไงมันเป็น ผึ้ง มันเป็นอะไร มันเป็น ผู้ชายไหม อะไรอะ แต่ก็มีคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์นะคุณชนะเขาบอกว่าหรือว่าจะเป็นเสียงนกพิ ไม่ใช่ผึ้งสิ ผี โอ้ไม่ใช่ ผู้ชาย เขาคิดว่าเป็นผีแน่ๆล่ะ
มีความเป็นไปได้ อ้าวก็เสียงมันแบบอยู่ในลำคอไง นกพิราบร้องอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่นกเขา คืออย่างนี้ นกพิราบอะมันก็อาจจะแบบเหมือนเหมือนเหมือนใช้อยู่กันหลายตัวมันน่าจะไม่ได้อยู่กันตัวเดียวน่าจะเป็นที่ที่นกพิราบมันไปอยู่
วมกันแล้วมันก็อาจจะมีเสียงร้องหรือเสียงตีปีกหรือเสียงอะไรเกิดขึ้นก็ได้แต่บางคอมเมนต์เขาบอกว่าจะเป็นเสียงอะไร
ก็ช่าง เขาบอกว่า อย่าไปทัก เออ เออส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าถ้าเกิดได้ยินอะไรที่มันแปลกๆอย่าไปทักอันนี้ไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่นะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณอืม อ๋อเหรอ เฮ้ยของอย่างนี้เขาห้ามทักใช่ไหม
ในการรับชมกันดูเอามาฝากกันว่าแบบบางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้แล้วรู้ว่ามันคืออะไรก็มาบอกกันได้นะคะ